เอามาดูเรื่องนี้คุณภาคภูมิที่โอ้โห

คือข่าวนี้ท่านผู้ชมตั้งสติดีก่อนนะ

เพราะว่าสารตั้งต้นของข่าวนี้ก็คือ

ห่อละห้าบาทเนี่ยห่อไม่เท่าไหร่ที่เราเจอกันเนี่ยกินกินเนี่ย
เขาบอกได้กำไรวันหนึ่งเนี่ยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง

บอกว่าจับเพราะข้อหาคือจำหน่ายสุรา

เพราะในข้าวหมากมันเหมือนแบบมีหมักหมึก

โอ้โหข่าวนี้โอ้โหไปไกลเลย
ข่าวก็เลยเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่กลั่นแกล้งคนจน

ไปจับเขาปรับเขาเนี่ยตั้งห้าหมื่น

ทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนนะคะ
เรื่องนี้มันเป็นประเด็นเรื่องของการจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต

สุราเนี่ยคือวัตถุหรือสิ่งของผสมที่มีแอลกอฮอล์
สามารถดื่มกินได้เช่นเดียวกับน้ำสุรา
หรือดื่มกินไม่ได้แต่ถ้าไปผสมกับน้ำหรือของเหลว
แล้วดื่มกินได้อย่างเช่นเดียวกับน้ำสุรา

ซึ่งมันต้องควบคุมไม่อย่างนั้นโอ้โหกินกันเพลินทำกันเพลิน

มีสุราแช่ก็คือไม่เกินสิบห้าดีกรี

สุรากลั่นที่เขากลั่นกันตามโรงงานเนี่ยนะ
ก็คือปริมาณแอลกอฮอลเกินสิบห้าดีกรี
แต่ถ้าไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ดีกรี

แบบเราจะทำสเต็กเอาเนื้อมาหมักวายอะไรอย่างนี้
จะมาจับเราว่าโอ้โหนี่ทำสุราอย่างนี้อันนี้ไม่ได้
อันนี้ทำความเข้าใจเรื่องของสุราความหมายของสุราก่อนนะคะ
ข้าวหมากดึงออกจากบัญชีสุราแล้ว
เข้ามาขายได้กินได้ไม่ผิดกฎหมายค่ะ

เมื่อก่อนเคยอยู่ปัจจุบันนี้ไม่อยู่ในกลุ่มของสุราแล้ว

ออกไปแล้วถูกต้องดังนั้นถามว่า
ขายข้าวหมากกินข้าวหมาก

คุณยายมีถุงใส่น้ำอะไรก็ไม่รู้อยู่สิบเอ็ดถุง

เจ้าหน้าที่สรรพสามิตรเขาก็เลยไปตรวจสอบ

สาโทจัดอยู่ในกลุ่มประเภทสุราแช่
คือมีปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกินสิบห้าดีกรี
ดังนั้นถ้าคุณขายสาโท

ซึ่งเขาเปิดให้คุณไปแจ้ง
ไปสามารถผลิตสามารถจำหน่ายอะไรได้
แต่ต้องไปแจ้งแล้วก็เสียภาษีให้กับสรรพสามิตรเขา

ผลิตขึ้นมาเองอย่างนี้ผิดกฎหมายนะคะ คือต้องขออนุญาตก่อนแล้วก็ต้องเสียภาษีอย่างถูกต้องดังนั้นประเด็นของคุณยายท่านนี้ก็คือ ไม่ได้

ไม่ใช่เรื่องของข้าวหมากค่ะ
นางเสน่ห์ป่วงรำอายุหกสิบปีค่ะ

สี่แยกกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ก็มีข้าวหมากห่อใบตองขายอยู่
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่สรรพสามิตรเข้าไปตรวจสอบเนี่ย
มีสาโทอยู่ด้วยสิบเอ็ดถุง
ใส่อยู่ในถังพลาสติกหนึ่งใบ
ทีนี้ทางครอบครัวตอนแรกก็บอกว่า

ขายข้าวหมากมันผิดด้วยเหรอเนี่ยค่ะ

นายนพรัชจัญญาวรางกูล
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรสาขาเมืองบุรีรำ
ก็เลยนำมาให้ดูนะคะเนี่ยถุงเหล่านี้
ที่เจอที่ร้านขายข้าวหมากของคุณป้าเสน่ห์หรือคุณยายเสน่ห์

มีถุงสาโทอยู่สิบเอ็ดถุงเนี่ย

เขาก็เลยแสดงให้ดูว่าเนี่ยสาโทเนี่ยมันไม่ได้ขออนุญาต
ก็ถือว่าเป็นการจำหน่ายสุราโดยไม่รับอนุญาตแล้วมันก็ผิดกฎหมาย

ว่าปรับในคดีของกรมสรรพสามิตร
ลงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
เพราะว่าเขาเข้าไปควบคุมไปจับไปปรับเนี่ย
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม

เนี่ยค่ะเพราะว่าพลเมืองดีไปแจ้งว่ามีการลักลอบ
เอาสาโทใส่เป็นถุงไปวางขายอยู่ที่ตลาดนัดคลองถม
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจสอบแล้วมันก็เจอจริง

ถ้าเป็นกรณีของการผลิตหรือจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
กลุ่มพวกสุราแช่สาโทเนี่ยเขาปรับ ห้าหมื่น บาท
แต่ทางคุณป้าเสน่ห์หรือคุณยายเสน่ห์วัยหกสิบปีคนนี้
เขาก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาไม่ได้ขาย

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยอ๋อถ้ามีไว้ในครอบครองก็ปรับแค่หมื่นเดียว
ไม่ได้ปรับห้าหมื่นแต่ถ้าขายเนี่ยมันห้าหมื่น
เนี่ยค่ะก็เลยสุดท้ายก็ปรับไปแค่หนึ่งหมื่นบาท
นี่เป็นถุงแต่ละถุงเนี่ยถุงละหนึ่งลิตรนะ

ว่าคุณป้าเสน่ห์เนี่ยเขาก็บอกว่า
เขาขายข้าวหมากแล้วไอ้น้ำที่อยู่ในถุง
มันไม่ใช่สาโทมันเป็นน้ำหมักข้าวหมาก
คือแยกข้าวกับแยกน้ำออก
คือข้าวหมากมันจะมีน้ำ ใช่เขาบอกเขาแยกข้าวกับแยกน้ำออกเขาขายไอ้น้ำตรงเนี้ยมันเป็นน้ำที่หมักข้าวหมากไม่ใช่
โททีนี้ยังไงอะทีนี้ประเด็นที่ต้องตรวจสอบก็คือ
น้ำในถุงนั้นนะคะมันมีปริมาณแอลกอฮอลเกิน ศูนย์จุดห้า ดีกรีหรือเปล่า
แล้วน้ำหมักข้าวหมากกับน้ำหมักสาโทเนี่ย
มันคนละตัวกันด้วย มันคนละแป้งกันแป้งหมักมันคนละอย่างกันมันต่าง

แต่ว่าเขายืนยันแหละคุณป้าเขายืนยันของเขาแหละ
ว่าอันนี้เขาเป็นน้ำที่มาจากการหมักข้าวหมาก

ก็สรุปว่ามันไม่ใช่เรื่องของข้าวหมากนะคะ
เป็นเรื่องของสาโท๑๑ถุง
ที่ขายอยู่ในตลาดนัดด้วยนะคะ

ไม่ใช่ลักษณะของการจำหน่าย

เรื่องของการจำหน่ายสุราอะไรพวกนี้นะครับ